คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเด็กเล็กอะ
เขาจะมีเซนต์หรือเขาจะมองเห็นอะไรที่ผู้ใหญ่มองไม่เห็น

ก็ไปกันพ่อแม่ลูกนี่แหละไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น

ปรากฏว่าตอนไปญี่ปุ่นคืนที่เจ็ดน้องมีอาการแปลก
แล้วพ่อแม่ถามว่าหนูเห็นอะไร

ไปกันอะ ขา

เต่า เต่าเหรอ เต่าเหรอ คืออะไรเต่าอะไร ไม่ใช่
หนูเห็นนายลูก หนูมีกลัว

กลัว เฮ้ย ว่าไงคะชี้มีอะไรคะ มีอะไรนะเห็นอะไร ชู พี่กลัวไหม พี่ โคตรพีโคตรพี
เนี่ยพ่อบอกว่าโคตรพีคโคตรพีคเพราะอะไร

สองขวบชื่อน้องนานะเนี่ยตอนแรกบอกว่าอะไรนะเต่า เออ เต่าก่อน
แล้วไปมาสุดท้ายคือผี
แล้วแม่เอาคลิปนี้มาลงไว้บอกว่าอุ๊ยไปเที่ยวญี่ปุ่นพักโรงแรม
แถวอาซากุระ แล้วนอนมาอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นคืนที่เจ็ดค่ะ
แล้วลูกสาววิ่งมาแบบกลัวเลยนะจะให้อุ้มขึ้นเตียงก็เลยถามไงว่ากลัวอะไรนะนะถามลูกสาวนะ
น้องนานะบอกว่า เนี่ยเต่าเต่าแล้วก็ร้องไห้หลังจากนั้นพูดว่าผีไง
นี่ดิฉันเข้าไปอ่านคอมเมนต์ดูนะคุณผู้ชม
คือส่วนใหญ่เขาก็จะแสดงความคิดเห็นไปในทางเดียวกันว่า
เต่าตอนแรกที่น้องเห็นแล้วน้องก็บอกว่าผีอะ
คือก็มีคนมาบอกว่าเอ๊ะมันคือคือพระเอ่อมันคือเอ่อ
มันคืออะไรนะกับปะตัวกับปะหรือเปล่า
เป็นปีศาจในความเชื่อของคนญี่ปุ่นใช่ไหม
เหมือนกับพรายน้ำที่รูปร่างมันเหมือนกับเหมือนกบ
เหมือนเต่าแบบบอกไม่ถูกอะคุณผู้ชม แล้วเหตุการณ์เนี้ยค่ะ ครับ
คือมันเป็นผีในตำนานของญี่ปุ่นครอบครัวนี้ที่เขาไปเที่ยวอะ
ที่อาซากุสะเนี่ยเอ๊ะเจอดีเขาแล้วใช่ไหม
เจ้าของคลิปเขาก็ต้องออกมาเล่าประสบการณ์นะ
บอกว่าไอ้คืนแรกที่แม่ไปเที่ยวเนี่ยแม่ไปเจออะไรอะ
เจอไฟติดติดดับไฟแบบกระพริบกระพริบนอนไม่หลับเลย
ทีนี้ก็ต้องเปลี่ยนทิศนอนเพราะว่าคือเหมือนกับว่าหันเท้าไปทางวัด
หันหัวไปทางทิศตะวันตกแล้วแม่ก็เลยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ทีมข่าวของเราค่ะได้เห็นคลิปแล้วเลยวีดีโอคอลไปคุยกันหน่อย
คุยกับคุณคณาพรค่ะเธอยังอยู่ญี่ปุ่นอยู่นะ
แล้วก็วีดีโอคอลคุยกันบอกว่าไอ้เหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ใช่จะทำคอนเทนต์นะเกิดขึ้นจริง
แล้วก็เลยถามไงแม่แม่ที่ผ่านมาเนี่ยแม่แบบหลอกผีน้องหรือเปล่า
คุณแม่บอกไม่เคยเลยแม่ไม่เคยพูดถึงเรื่องผี
แม่ไม่เคยบอกให้ลูกกลัวความมืดเลยอะเดี๋ยวลองฟังแม่ค่ะ
รวมถึงเหตุการณ์ที่แม่เจอดีด้วยค่ะ
คือห้องนอนที่โรงแรมที่เช่าที่จองค่ะ
มันเป็นวิววัดซึคุจิอาซากุสะ
คือเท้าเราหันไปทางวัดพอดีเลยแล้วหุ่นเราก็หันทิศตะวันตก
คือครบสูตรในสิ่งที่เขาไม่ควรทำกันเลย

รู้สึกนอนแล้วมันมันหลับไม่ได้มันรู้สึก
หลับไม่ลงมันร้อนมันไม่ใช่มันร้อนไงมันร้อนมันร้อนใจอะเออก็เลยเปลี่ยนคิดนอนแล้วตอนนั้นก็ หลับได้ถึงเช้า
นี่แหละค่ะคือแล้วเธอก็บอกด้วยนะว่าไอ้เรื่องที่เธอนอนผิดทิศเนี่ย
เธอคิดว่าเธอเจอดีเข้า
แล้วพอมาคืนที่เจ็ดเนี่ยลูกสาวเจอแล้วที่ลูกสาวบอกว่าเต่าเต่าเต่าแบบนี้
คอมเมนต์ที่เขาบอกว่าเป็นกับปะคุณผู้ชมดูหน่อยนี่
คือเขาบอกว่ากัปปะเนี่ยนะเป็นพวกผีพรายน้ำรูปร่างเนี่ย
มันจะเหมือนแบบผสมกันเหมือนเป็นกบตัวเขียวแล้วมีกระดองอยู่ข้างหลัง

เท้าก็จะมีแบบมีพังผืดจมูก แหลมหน่อยปากแหลมเนี่ยนะคะ ครับ
หัวแบนกลางกระหม่อมไม่มีผมคือเขาบอกว่ามันเป็นปีศาจแหละ
ที่อยู่ตามหนองน้ำต่างๆ แล้วมันก็จะกินแตงกวาเออชอบเล่นซูโม่มีพลังเยอะ
อันนี้คือก็เป็นเรื่องราวสตอรี่ผีญี่ปุ่นเนี่ยนะคะที่เขาบอก
แล้ว ทีนี้สิ่งที่ลูกเจอเนี่ยเลยคิดว่านี่หรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่า
อืม เป็นความเชื่อนะครับคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยนะครับ อืม